มีอีกเหตุหนึ่งอันนี้ก็ชายวัยสิบแปดหญิงก็อายุสิบแปดเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นกลางตลาดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เกิดขึ้นช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ

ผู้หญิงทำงานเป็นร้านอยู่ที่ร้านขายเสื้อผ้า
ฝ่ายชายก็ตามมาง้อเนี่ยค่ะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ใช้อาวุธปืนยิงฝ่ายหญิง

โดยพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบานมีนบุรี
ก็ได้รับแจ้งเหตุนะคะช่วงสักประมาณเกือบแปดโมง
มีเหตุยิงกันกลางตลาดใหม่มีนบุรี
อยู่ข้างร้านหมูทองซอยปลาทองเจ็ด

พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปตรวจสอบ
ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นภาพจากทีมกู้ภัย
เขาไลฟ์เหตุการณ์ตอนที่เข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็พอไปตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บมีสองคน
ผู้ชายคือนายกัณพรพงชัยอิน
ผู้หญิงคือนางสาวสอนสวรรค์ฉลาดธัญกิจหรือว่าน้องเอิญ
ตัวผู้ชายใช้ปืนจ่อยิงหน้าอกของตัวเองหนึ่งนัด
ส่วนตัวผู้หญิงเองถูกยิงใต้ราวนมซ้ายหนึ่งนัด

ตัวผู้หญิงเมื่อกี้ยังขยับขยื่นได้อยู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะก็พลเมืองดีก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลนวมินทร์
เบื้องต้นทั้งคู่อาการสาหัสนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพบปลอกกระสุนปืน

กระสุนหนึ่งหัวแล้วก็มีหมวกกันกระสุน
หมวกกันน็อกสีดำ หมวกกันน็อกสีดำซึ่งไม่ได้ถูก
ตอนที่ถูกยิงไม่ได้ถูกจุดที่สำคัญนะคะ
วกกระน็อกสีดำมันตกอยู่ตรงข้างกายของทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ
และจากการตรวจสอบค่ะนางสาวสุพรรณสาสิทธิราช
อายุสามสิบเจ็ดปีผู้ที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้หญิงเป็นลูกจ้างร้านเสื้อผ้าอยู่ในตลาดนี่แหละ
ขณะที่ฝ่ายหญิงกำลังจะเปิดร้าน
ผู้ชายก็เดินเข้ามาคุยกับฝ่ายหญิงในร้าน

ซึ่งคนที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เข้าใจว่าเออก็คงเป็นแฟนทะเลาะกันไม่ได้อะไร
หลังจากนั้นผู้ชายลากผู้หญิงออกมานอกร้าน
แล้วก็ทะเลาะ กันอีกครั้งหนึ่งคราวนี้แหละแรงเลยค่ะครับ
แล้วหลังจากนั้นฝ่ายชายก็ชักปืนออกมาเจาะยิงสองนัด
นัดคือที่ใต้ราวนมกับที่ท้องของผู้หญิงนะ
ใช่คุณคิดดูสิตอนนั้นเกือบแปดโมงนะ
ก็มีประชาชนเขาไปจับจ่ายใช้สอยบริเวณตลาดใหม่มินบุรีเนี่ย
เห็นเหตุการณ์คือผู้หญิงล้มลง
หลังจากนั้นฝ่ายชายใช้ปืนกระบอกเดียวกันเนี่ย
เจาะยิงตัวเองกลางหน้าอกหวังจะตายตามไปด้วย
ซึ่งคู่นี้เนี่ยนะคะเขาคบกันมาประมาณปีกว่าแล้ว ครับ
ช่วงหลังประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เลิกรากันไป
ฝ่ายหญิงบอกว่าถูกทำร้ายร่างกายบ่อย
ทนอยู่ไม่ได้ก็เลยจะเลิกรากันไป
มีฝ่ายหญิงบอกว่าเคยทะเลาะกับผู้ชายนะแล้วก็ถูกทำร้าย
ผู้ชายใช้มีดกรีดที่ข้อมือของผู้หญิงเลยนะ
ทำให้ตัวผู้หญิงเองบอกว่าต้องย้ายห้องหนีมาพักอยู่
ใกล้กับตลาดมีนบุรีแห่งนั้นนะครับแห่งนี้นะฮะ
ส่วนฝ่ายชายนั้นก็อายุสิบแปดปีเท่ากัน

ก็มาเฝ้าตามง้อขอคืนดีผู้หญิงเป็นประจำ
แต่ผู้หญิงเองไม่ยอมคืนดีไม่ยอมเล่นด้วยนะครับ
กระทั่งมาถึงวันนี้แหละฮะวันเกิดเหตุ
ฝ่ายชายมาง้ออีกครั้งแต่ไม่เป็นผล
ก็เลยบันดาลโทษะชักปืนจ่อยิงเลยนะครับ
ใช่ค่ะตำรวจก็บอกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
เกิดจากความหึงหวงของฝ่ายชาย
แล้วก็ถามถึงอาการของทั้งผู้ชายผู้หญิง คือเบื้องต้นเนี่ยผู้ชายยังอาการสาหัส แพทย์ก็นำเข้าห้องผ่าตัดให้การช่วยเหลือ ส่วนผู้หญิงตอนนี้อาการก็ปลอดภัยนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างสอบปากคำ
ยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุแล้วก็รอ
ที่จะสอบปากคำคนเจ็บทั้งคู่ด้วย
หลังจากที่ทั้งคู่อาการดีขึ้นนะคะ